จังหวัดชลบุรีนะฮะมีเสี่ยโรงกลึงคนหนึ่งฮะประกาศขายไตข้างหนึ่ง เพราะฮะโอ้ค่ะ
อับจนหนทางแล้วเป็นหนี้นอกระบบอยู่แต่ที่สลดหดหูใจคือระหว่างที่ประกาศขายไตเขาอย่างนี้ฮะ
อยู่กลางสี่แยกขายไตข้างหนึ่งและลูกสาวห้าขวบหกขวบกอดเอว
พ่ออย่าทำอย่างนี้เลยสลดหดหูใจเหลือเกินฮะ
เป็นภาพนิ่งนะแต่ภาพนิ่งมันสะท้านหัวใจนี่คือธนกฤษพันธ์สิงสอนอายุสามสิบหกปี
เป็นอดีตเจ้าของโรงกลึงถือป้ายยืนอย่างนี้อยู่กลางสี่แยก
เป็นสี่แยกกองพลฐานราบที่ สิบเอ็ด อยู่ตำบลบางตีนเป็ดอำเภอเมืองฉะเชิงเทราคือฉะเชิงเทราฮะ
ขอความเมตตาช่วยเหลือหน่อยประกาศขายไตข้างหนึ่งเพื่อจ่ายจ่ายภาระหนี้
แล้วเอาไว้เลี้ยงดูบุตรลูกเมียด้วยเหตุการณ์นี้พร้อมกับเบอร์โทรศัพท์เขียนเอาไว้ชัดเจน
แต่ที่เศร้าหดหูใจเด็กหญิงวัยประมาณสักห้าหกขวบลูกสาวแหละ
ลูกสาวของนายธนกิจอยู่ตรงนั้นด้วยร้องขอพ่อไม่อยากให้พ่อทำ
แต่พ่อก็ยังฝืนและพาลูกเดินไปแบบนี้ตลอดเวลาจนกระทั่งใครผ่านไปผ่านมา
สถานหัวใจเหลือหลายจริงไปถามแม่ยายของธนกิจคุณป้าประภาดา
บอกก็ท้อแท้ไม่รู้จะทำยังไงเพราะลูกเขยเนี่ยมีสภาพลำบากจริง
ก่อนหน้านั้นมีโรงกลึงแต่สถานการณ์โควิดปิดโรงงาน
เศรษฐกิจไม่ดีเจ๊งไปหมดเลยฮะทุกวันนี้แม่ยายเองก็ขายลูกชิ้น
ก็ไม่รู้จะช่วยเหลือกันยังไงส่วนลูกเขยดูเหมือนมีอันจะกิน
แต่ไม่มีภาคธุรกิจแล้วฮะไม่มีเม็ดเงินโผล่เข้ามาแม้แต่บาทเดียว
ธนกิจบอกว่าทำมาเจ็ดปีปีนี้หนักจริงฮะ
เศรษฐกิจจมดิ่งไม่มีทางออกจึงขอประกาศขายไตหนึ่งข้างครับ
ประสบปัญหาเรื่องของภาวะเรื่องของเศรษฐกิจนะครับ
ที่เศรษฐกิจที่มันซบเซาตอนนี้แล้วก็เรื่องของโรคระบาด
ทำให้ยอดการผลิตผมลดลงนะครับ
ทำให้ผมต้องไปกู้หนี้ยืมสินนอกระบบมา
ทำให้ผมหมุนเงินไม่ทันนะครับ
แล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปพึ่งใครหาทางออกไม่ได้นะครับ
ก็เคยคิดที่จะไปหาให้ผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่คนที่เขาใจบุญนะครับ
หรือว่า คนที่เขามีเงินทุนเพื่อให้เขาช่วยมาเป็นทุนตรงนี้ให้นะครับ
แต่ก็เลยลองไปขอแล้วแต่ก็ไม่มีใครที่จะช่วยได้นะครับ
หลังจากขอพรเสร็จก็เลยคิดอะไรไม่ออก
ก็เลยตัดสินใจว่าเราขายไตดีกว่า
รู้ว่ามันผิดกฎหมายแต่ก็ดีกว่าไม่ทำอะไรเลยนะครับ
ก็เลยเดินถือป้ายกับลูกสาวนะครับสายไต
แล้วลูกสาวก็บอกไม่อยากให้ผมขายไม่อยากให้ผมตายครับผม
ถ้าพ่อตายแล้วหนูจะอยู่กับใคร ลูกสาวก็ ผมก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงครับ
ก็ได้แต่ ภาวนาอย่างเดียวขอให้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยครับผม
ฟังลูกนะครับคุณธนกิจต้องฟังลูกสาวด้วย
เหตุการณ์นี้เอาอย่าโกรธกันประกาศขายไตเนี่ยข้างละสี่ล้านเจ็ดฮะ
มีคนเคยเอาอวัยวะของมนุษย์ไปเทียบเป็นตารางชาร์จเลย
ขายหัวใจเท่าไหร่ขายปอดขายไตราคาเท่าไหร่
สำหรับไตเนี่ยข้างละสี่ล้านเจ็ดแต่ไม่ได้บอกให้ขายนะ
และเหตุการณ์นี้เมื่อวานเป็นวันสุดท้ายถึงขั้นต้องขึ้นป้ายขายไต
เพราะเมื่อวานนี้จะถูกไล่ที่ออกจากโรงงานแล้ว
จะไม่มีที่อยู่แล้วดังนั้นหากใครใจบุญ
อยากจะแบ่งปันน้ำใจเดี๋ยวเบอร์บัญชีจะขึ้นที่หน้าจอทีวี
ธนาคารออมสินเลขบัญชีศูนย์
เป็นชื่อบัญชีของคุณธนกิจเลยฮะธนกิจพันธ์สิงสอนหมายเลข
โทรศัพท์ก็ขึ้นที่หน้าจอทีวีแล้วเช่นเดียวกัน
หากใครอยากจะแบ่งปันน้ำใจให้กับหนุ่มรายนี้นะครับ